ชิงถ้วยพระราชทานภูพาราชนิเวศครั้งที่สามสิบห้า

ในการแข่งขันรอบสิบหกทีมวันแรกครับ

เดินทางมาถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ
ก่อนที่จะไปชมไฮไลท์การแข่งขันในวันนี้
ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาที่หมู่บ้านท่าแร่หมู่บ้านชาวคิดของคนที่นี่
ซึ่งวันนี้จะมีประเพณีแห่ดาวเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสของชาวคริสต์ที่นี่ครับ
ประเพณีแห่ดาวเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวคริสต์ในจังหวัดสกลนคร
ที่จะจัดขึ้นก่อนวันคริสต์มัสเมื่อเราเข้ามาในหมู่บ้าน
จะเห็นอาคารบ้านเรือนคลาสสิกสไตล์โคโลเนียน
และทุกบ้านจะมีการประดับประดาษไฟและรูปดาวไว้ที่หน้าบ้าน
ช่วงที่มีประเพณีแห่ดาวที่หมู่บ้านนี้จะมีความคึกคักมากเป็นพิ
เสร็จตั้งแต่ช่วงเช้าก็จะมีประชาชนเดินทางมาถ่ายรูปและซื้อ
ฝากก่อนที่จะเข้าสู่การแห่ดาวในช่วงกลางคืน
และที่สำคัญปีนี้มีพิธีถวายความอาลัยแด่
ภูพานราชนิเวศครั้งที่ สามสิบห้า วันนี้เป็นการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
โดยคู่ที่น่าสนใจเป็นการพบกันระหว่างจังหวัดหนองคายที่นำ
โดยกรอบเดชชอบมโนธรรมอดีตนักเตะของโอสถสภา

ที่นำโดยดำรงภูสมนึกอดีตนักเตะของราชนาวีในเสื้อสีฟ้า
โดยในครึ่งเวลาแรกเป็นทางด้านบุรีรัมย์เปิดเกมลุกได้มากกว่า
มาได้ประตูขึ้นนำในครึ่งเวลาแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์
โดยได้ประตูจากเทวิตทาโซซ่านักเตะต่างชาติในนาที
ยี่สิบเจ็ด และเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งแรก
ครึ่งหลังยังเป็นบุรีรัมย์ที่เปิดเกมลุกได้มากกว่า

โดยได้จากฐานวัฒน์สมบัติจีโร่หลุดเข้าไปยิงนาทีที่ เจ็ดสิบสอง

แปดสิบสาม และปิดท้ายด้วยการยิงของวรกรพรหมเทพนาทีที่ เก้าสิบ
ส่วนน้องคายมาได้คืนหนึ่งประตูจากจุดโทษของจีรศักดิ์มังสา
ทำให้จบเกมบุรีรำเอาชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่ง
ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้เป็นทีมแรก
โดยหลังจบเกมโค้ชตู่สักกรินคุณประโคนกุญซือของบุรีรัมย์
ชมผลงานของนักเตะที่ช่วยกันสามารถเอาชนะ
และผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้
ส่วนรอบต่อไปจะเอาชนะให้ได้ด้วยเช่นกัน
เพื่อเป้าหมายในการเข้าชิงชนะเลิศให้ได้เป็นครั้งแรก
สามารถทำได้มีชัยชนะเหนือคู่ต่อสู้นะครับ
จริงแล้วน้องคายก็เป็นทีมที่ดีนะครับ
เพียงแต่ว่าวันนี้อยู่ที่จังหวะและโอกาสนะครับ
ก็ บุรีรัมย์ ผม ทำได้ ก็ถือว่าดีใจครับสนามเทนนิส หก คอร์ตครับ
ครับ เอ่อก็เราไม่ประมาทครับก็มองทีละนัดดีกว่านะครับ
นัดหน้านะครับก็ถือว่าเป็นงานหนักอยู่นะครับ
ก็ จะวางแผนในทีมงานสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่ทีมแล้วก็รวม ถึงนักเตะซึ่งการกีฬานั้น
เรามองกันเป็น นัดๆนะครับ ครับเพราะทุกทีมก็ แข็งแกร่ง ทั้งนั้นนะครับ ครับผมจังหวัดสกลนครเราก็ถือว่าเป็น มีสนามที่มาตร
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ยังเป็นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
สกลนครบีแชมป์เก่าสองสมัยพบกับหนองบัว
นครพนมพบกับบึงกาฬ อุดรธานีพบกับขอนแก่น
และมหาสารคามพบกับอุบลราชธานี
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสกลนคร